อยู่กินกับภรรยามาเนี่ยมีลูกด้วยกัน

หลังสังเกตรู้สึกว่าพฤติกรรมภรรยาดูเปลี่ยนไป

วันเกิดเหตุซื้อเบียร์มานั่งกิน
รอภรรยากลับบ้านห้าทุ่มภรรยากลับมา

หยิบมือถือภรรยาขึ้นมาแล้วเช็คแชทไลน์

บีบคอภรรยาตายคามือเลยนะคะ

เช้ามืดวันนี้ตำรวจสพบวินจังหวัดชนบุรี

เสถียรศรีเผ่าพันธ์วัย ยี่สิบแปด ปี

ที่ก่อเหตุฆ่าภรรยาตัวเอง
บีบคอภรรยาจนตายคามือ

หมู่ที่ห้าตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา
หลังก่อเหตุเสถียรรอมอบตัวกับตำรวจ
ยอมรับโทษทันที่ทำลงไป

ตายขาดชุดนอนกลางห้อง
จึงให้กู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชา

ตามขั้นตอนของกฎหมาย
ตำรวจสอบปากคำนายเสถียรให้การว่า
อยู่กินกับมะลิวันนานกว่าเจ็ดปี
ต่างฝ่ายต่างมีลูกติดกันมา
และมีลูกด้วยกันวัยสี่ขวบ
ก่อนหน้านี้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของภรรยาเปลี่ยนไป
และจับได้ว่าแอบคุยโทรศัพท์กับเพื่อนชาย

ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา

มีปากเสียงทะเลาะกันเรื่อยมา
เมื่อคืนกลับจากทำงานมาถึงห้องพักไม่พบภรรยา
จึงซื้อเบียร์มานั่งดื่มและโทรศัพท์ตามให้กลับบ้าน
เมื่อภรรยามาถึงตอนห้าทุ่มตนรอจนภรรยาหลับแล้วแอบดูโทรศัพท์
ก็พบว่ามีการแอบคุยโทรศัพท์กับเพื่อนชายเชิงชู้สาว
จึงมีปากเสียงกันก่อนพลั้งมือบีบคอภรรยาจนตาย
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของเสถียร
ขณะที่ภรรยาแก้ต่างไม่ได้เพราะเสียชีวิตไปแล้ว
ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลหาสาเหตุที่แท้จริง
ต่อไป พยานซึ่งเป็นพี่สาวของเสถียรเล่าว่า
น้องชายกับน้องสะพ้ายทะเลาะกันบ่อย
หลังจากน้องสะพ้ายไปทำงานที่โรงงานหลังสงกรานต์
เมื่อคืนเห็นน้องชายนั่งรอภรรยาอยู่หน้าห้องเช่า
พอน้องสะพ้ายกลับมาเธอก็เงียบหูฟัง
ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกันจึงเข้าไปนอน
พอตกดึกราวตีหนึ่งได้ยินเสียงน้องชายตะโกนด่าดังลั่น
แล้วก็ได้ยินเสียงน้องสะพ้ายกรี๊ดสุดเสียงก่อนจะเงียบไป
ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี
ผ่านไปสิบนาทีน้องชายก็เดินมาสารภาพว่าฆ่าภรรยาตาย
น้องชายหนูก็เดินไปหาหนูที่ห้องตรงนี้ค่ะ
มาบอกหนูว่าพี่เมย์หนูฆ่าไอ้กุ้งตายแล้วนะ
หนูฆ่ามันตายแล้วนะฆ่าฆ่าตายแล้ว

แจ้งตำรวจเองเขาก็นั่งรอตำรวจที่นี่

เสถียรถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.บ่อวิน
พนักงานสอบสวนกำลังเร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขังในวันพรุ่งนี้
ในข้อหาฆ่าคนตาย
ขณะที่ญาติของมะลิวัลย์กำลังเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อมาติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลเช่นกัน
เหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจให้กับบรรดาญาติและคนรู้จัก
ทุกคนสงสารก็แต่ลูกของเขาทั้งสอง
ที่นับจากนี้จะต้องเผชิญชะตาชีวิตกันตามลำพัง
ลูกต้องสูญเสียคนเป็นแม่
ส่วนพ่อต้องเข้าคุกรับกรรม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน พิษรักแรงหึงนะคะนำพาความตายมาอีกจนได้